หลังจากที่สาวโบเมลดาเขาออกมายืนยันนะคะว่าไม่มีการเทียบชั้นกับนางเอกสาวยิ้มหวานอย่างยายาอุรัสยาอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสาวโบเขาเตรียมที่จะมาอยู่กับค่ายใหม่
แฟนคลับก็แอบยี้แล้วก็ไม่อยากให้ร่วมงานกับหนุ่มณเดชน์ล่าสุดค่ะยาย่าออกมาเคลียร์เรื่องนี้เช่นกันนะคะโดยบอกว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาเป็นครอบครัววิกสามเสมอ

ได้ไปร่วมงานกับนางเอกคนใหม่บ้าง
สำหรับเธอไม่คิดมากเรื่องนี้
และเชื่อว่าไม่มีใครอยากเทียบชั้นใครอยู่แล้วค่ะ
หนูว่าหนูว่านักแสดงทุกคนจะมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วค่ะ
พี่แบร์ได้ทำงานกับคนใหม่ก็ดีมาก
แล้วยิ่งพี่ออฟด้วยหนูว่ายังไงก็ดีค่ะ ไม่มีอะ มันไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีดราม่าเนาะไม่มีอะไรมีโอกาสเจอกันบ้าง อืมต่อ

นางเอกณเดชน์ก็มีนางเอกในใจอยู่คนเดียวอยู่
ดีนะคะเป็นน้องยายา ยิ่งพูดยิ่งเขินนะส่วนเรื่อง

ที่นิ้วนางข้างซ้ายอุ๊ยใครให้อย่าบอกนะว่าเป็นณเดชน์
ยายาเขาบอกว่าจริงเนี่ยเป็นแหวนของเธอเองค่ะ
และที่ใส่นิ้วนางข้างซ้ายเพราะว่าวันนั้นนิ้วกลางมันบวม
และแม้ว่าแม่ปลาจะมาอยู่ข้างวงสัมภาษณ์นะคุณผู้ชม
แต่พอนักข่าวถามว่ายาย่ารอแหวนจากพี่แบรี่ไหม
ตอบแบบเต็มปากเต็มคำเลยค่ะว่า
รออยู่แล้วค่ะเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
รอไหมคะรอไหมคะ รอไหมคะรอ คะ โอ้ก็รออยู่แล้วค่ะ ต้องใหญ่กว่าที่มีอยู่ไหมคะ No อะไรอะไรก็ได้ค่ะ เห็นสายตาแม่ผ่านมา ก็จริงๆก็มันคือความ

หรือด้านซ้ายกันแน่นะ เออหรือถ้าใช้แอปพลิ อาจจะใช้กล้องหน้าถ้ากล้องหน้าถ่ายอะ

เป็นแหวนเพชรเม็ดเป้งน่าจะมีความสำคัญแต่เธอยืนยันว่าไม่ใช่แล้วก็รอแหวนจากพี่แบร์อยู่นะ ใช่ค่ะ